ถ้าพูดถึงประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว
แต่ว่ามันมีปัญหาหนึ่งคุณผู้ชมก็คือเรื่องของเว็บไซต์ทัวร์ที่เขาขายต่ำกว่าทุนค่ะ

ท้ายที่สุดแล้วนะคะกำไรก็ไหลเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นด้วย

ที่มีการตัดราคาหน้าเว็บในราคาต่ำกว่าทุนมากขึ้น
จึงร่วมกับผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวออนไลน์ในไทย
วางแนวทางแก้ไขปัญหา
โดยจัดตั้งชมรมธุรกิจท่องเที่ยวออนไลน์ประเทศไทย
วดขันเข้มงวดด้านราคากับเว็บไซต์ที่ขายต่ำกว่าทุน
โดยชี้แจงราคาที่ถูกต้อง
ซึ่งพบว่า หนึ่ง เดือนหลังการจัดตั้งชมรมและดำเนินการ
กำไรเข้าแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากร้อยละสิบเจ็ดเป็นร้อยละหกสิบเจ็ด
โดยเฉพาะอย่างแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งไม่สามารถขายเองได้เลย
ถ้า ในเว็บไซต์ปกติของแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีเว็บไซต์
ก็ทำให้เว็บไซต์ของแต่ละแหล่งท่องเที่ยวไม่สามารถขายได้
เพราะว่าเว็บไซต์จีนเอาไปขายตัดราคาแล้วนะคะ
แล้วก็บริษัทท่องเที่ยวในประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะมาแข่งขันได้
เพราะว่าไม่สามารถที่จะมีเงินซัพพอร์ตที่จะมาตัดราคาหรือขายต่ำกว่าทุนได้ค่ะ
เพราะต้องการสร้างอำนาจการต่อรองการตลาด
เพิ่มปริมาณการเข้าเว็บไซต์ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ
ต่อยอดฐานข้อมูลจากลูกค้าทำตลาดอื่น
และกดดันกับผู้ประกอบการอีกรายให้ได้ราคาต่ำเพื่อมาชดเชยราคาแบบถัวเฉลี่ย
ที่ต้องการจะยกระดับตลาดไปสู่กลุ่มคุณภาพ
เพราะทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทย
และยังส่งผลให้มีรายได้ต่ำกว่าความเป็นจริง
แน่นอนทำให้ภาพลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยว

เนื่องมาจากว่าราคามันต่ำเกินความเป็นจริง
อันนั้นคือแน่คือเสียหายทางด้านภาพรัก

คุณค่าและมูลค่าของแหล่งท่องเที่ยวของเราที่เสนอขายเนี่ย

ก็ย่อมไม่เกิดผลดีกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแน่นอนค่ะ
เพื่อแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยให้สามารถแข่งขันได้
ทททจะช่วยประชาสัมพันธ์ราคาแพ็คเกจท่องเที่ยวที่ถูกต้อง
และยกภาพลักษณ์ด้านแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ
เพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
โดยตั้งเป้าหมายรายได้จากต่างชาติเพิ่มขึ้นร้อยละสิบหรือ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ข่าวเทรัฐที